สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด หัวล้อพูดสิ ไป ไม่ ไม่

โอเคฮะวันนี้มากันเร็วเนอะ ค่ะวันนี้มา

ถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็มาหกโมงครึ่งค่ะ

ก็ไม่ว่าจะดูจากกล่องไหนทุกกล่อง

เรียกว่าตอนนี้เรียงเหมือนกันทุกช่องแล้วเรียงแล้ว
สามสิบสอง ถูกต้องแล้วก็มีกิจกรรมค่ะพี่หนุ่ม ยังไงครับ

ต้อนรับปีใหม่ในกิจกรรม
กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วัน
รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ

และสังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่นะครับ
ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและเบอร์โทรศัพท์

พรัมคอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษาครับรถอีซูซุมิวเซเว่นและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
รับความสุขพร้อมกันนะฮะสามสิบสองวันเต็ม ถูกต้อง

มกราคมปีหน้าเลย จำกัดสักนิด ถูกต้อง
หนึ่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการฮะ ไม่มีสิทธิ์ ถูกต้อง ก็พี่ก็ส่งไม่ใช่เหรอวันนั้นน่ะ คือหนุ่มกัญชัยตัดสิทธิ์ทันที แต่พวกเราไม่มีสิทธิ์ได้ เขาบอกมาแล้วว่าไม่ได้
ไม่ได้ สำหรับท่านผู้ชมอย่างเดียว ไม่ได้

บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดเปิดตัวตราปรายศนียากร

ชุดพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยค่ะ

โดยผลิตจำนวนจำกัดเพียงแค่เจ็ดแสนดวงนะคะ
เริ่มจำหน่าย ห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไป

ภายในชุดนี่ประกอบไปด้วย
ตราปริศนียกรพระบรมสาธิสลักษณ์
แล้วก็พระราชกรณียกิจด้านพลังงาน
ไม่ว่าจะเป็นอย่างพลังงานดินพลังงานลม
พลังงานน้ำพลังงานไฟ เป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ต้องใครที่ชอบสะสมสแตมก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ

อยากจะรู้อาการปอทฤษฎี เป็นยังไงบ้าง
น้องจะอัปเดตให้อาน้ำอ้อยวันนี้วันนี้หมอไม่ได้มีการแถลง
หลายวันแล้วเนอะหมอหยุดแถลงไปกี่วันแล้ว ดีขึ้นหรือเปล่า
ตอนนี้ก็มีอาน้ำอ้อยเขาบอกว่าทรงตัวอาคารทรงตัวนะคะ
ด้านการตอบสนองนี่อาน้ำอ้อยบอกมาการรับรู้เนี่ยค่อนข้าง ดีขึ้นนะคะ
มีพยักหน้ามีกระพริบตามีขยับมือขึ้นลง
แต่ว่าก็ต้องคอยระวังเรื่องของแผลกดทับเพราะว่านอนนานไง
พยาบาลก็ต้องคอยจับ อยู่โรงพยาบาลมากี่เดือนกี่อาทิตย์
จะเดือนนึงแล้วนะคะ คือถ้าเกิดรวมโรงพยาบาลแรกก็น่าจะเดือนหนึ่งแหละที่ป่วย
อ่าถูก นี่เขาก็บอ กว่าเขารับการรักษามา ยี่สิบหกอ๋อเหรอ
วันแล้ววันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่มีการแถลงการออกมาจากทีมแพทย์นะคะ
แต่มีภาพน่ารักจากคุณโบวันด้า
ภรรยาก็มีลงภาพของของน้องมะลิกับน้องชายของพี่ปอทั้งสองคนนะคะคุณป๊อปปี้แล้วก็คุณปินน่ารัก
กำลังแบบนั่งอยู่แล้วไหมยกมือพนมแล้วก็คุณแม่โบก็เขียนแคปชั่นว่า
พ่อจ๋าขอให้พ่อหายไวๆคิดถึงพ่อนะน่ารักไหมคะ เป็นภาพน่ารักน่ารักคนดูดูแล้วก็รู้สึกว่ายิ้มตามน่ะ โอ้ยน่ารัก
แต่เห็นบอกว่าทางคุณอาน้ำอ้อยแกได้บอกใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงคือถึงวันศุกร์วันนี้
ที่ในข่าวที่อ่านไปที่ที่ผมได้ติดตามข่าวนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
ก็น่าจะแบบว่านิ่งอาการนิ่ง

หนักดิโหนอนไปกับเดือนเนี่ยหนักดิ

ยุงแค่ตัวเดียวคุณคิดดูดิ
ไม่ใช่ยุงอย่างเดียวก็ได้ หนุ่มเดี๋ยวหนุ่มก็ฉีด พี่หนุ่มเอาอีกแล้วว่า นี่เมื่อกี้ฉีดมาอยู่ปะคะเนี่ยเข้ามาในห้องนี่มียุง

ถ่าย มีไลน์มาถามเดี๋ยวมีไลน์มาถาม เดี๋ยวก็มีคนมาถาม วันนี้ฉีดยุงหรือยังเขาชอบถามตรงมา
ญี่ปุ่นฮันบกฮันบก หนูเหรอหนูถึงหนูนึกถึงการช้อปปิ้งว่ะทำไมไม่รู้
สำอางเนอะ คิดเออคิดถึงศัลยกรรม ถูกต้อง ใช่ ด้วย อย่างถูกต้อง แล้วไง
ถึงว่าแบบว่าเออหมอหมอทำศัลยกรรมเก่ง ถูก ทำไมพี่จะไปเกาหลีล่ะคะ

เออ เอาเขาเขียนว่าข่าวของพี่หนุ่ม

เขาเขาว่าใครสคริปต์มาสิองค์การยูเนสโก

แต่จริงนะกิมจิให้กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าเกาหลี

คุณจะไปกินไปกินร้านอาหารที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
รสชาติมันจะแปลกเพราะด้วยอุณหภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่

การทำกิมจิแบบเกาหลีเหนือเนี่ย
ได้รับเลือกจากองค์การยูเนสโก้ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ที่จับตาจับต้องไม่ได้
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า
ในการประชุมขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์
วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก้เนี่ย
ว่าด้วยเรื่องการปกป้องมรดกโลก
นะฮะด้วยวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ได้มีการขึ้นทะเบียนปกป้องมรดก
ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เพิ่มอีกสิบห้ารายการ
ซึ่งในสิบห้ารายการนั้นก็มีกิมจิ
แต่เป็นการทำกิมจิแบบรสเผ็ด
ปกติมันก็รสมันก็มีออกเผ็ดอยู่แล้วนิดนึงป่ะ

ผมกำลังคุยปรึกษาเรื่องธุระของผมอยู่

อยากจะเห็นว่า เวลาทำรายการ ว่าพี่หนุ่ม

ข่าวของคุณของผมมันเป็นชุดเดียวกันหมด

ซึ่งเอาเชิญ ซึ่งซึ่งยังไงคะซึ่งยังไงต่อแล้ว
ขอบอกมันเป็นการทำกิมจิแบบรสเผ็ด

ที่จริงแล้วกรรมวิธีการทำกิมจิของเกาหลีใต้เนี่ย

ทั้งมรดกโรคทางวัฒนธรรม
ที่จับต้องไม่ได้
ประเพณีชักเกยอร์ก่อนถึงฤดูเก็บเกี่ยว
ผลผลิตของประเทศในแถบเอเชียตะวันออก

หรือหลักสูตรศิลปะการบังคับม้าชั้นสูง

ที่การขี่ม้าสเปนในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเนี่ย

เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกหมดทุกอย่างเลยจริงนะ อ่าฮะ โอเคนะครับ

ของคุณมดดำ นี่ พบเด็กซิซิฟิลิส คือเด็กเป็นซิฟิลิสกับหนองในนี่เยอะมาก คือตอนนี้ ซิฟิลิสอะ เออ เด็กๆกัญชัยเคยเป็นไหม ไม่เคยจะมาเป็นอะไรเรา ไม่เคยเป็น ไม่เคยไม่เคยไม่เคย กลัวมากจริง ๆ ไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็น มัน ไม่เคย เป็น รอรอรอพี่หนุ่มจริงป่ะ หมายถึงเคยเป็นหนองในจริงๆเหรอ หนุ่ม เคยเป็นหนองใน

ยเป็นจริง ในแพทย์ ทำไมเด็กมันถึงเป็นกันล่ะ
สุเมธนะฮะผอสำนักโรคเอดส์ผมก็ไม่รู้ ผอสำนักโรคเอดส์นี่ วัณโรคนะฮะแล้ว ก็เป็น เขาก็มีคำตอบให้อยู่แล้ว

โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับประมาณ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน

อยู่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ด คน

ขอบอกอย่างหนึ่งแล้วยาต้านตอนนี้มันดีมากเลยรู้ป่ะ

เขาเวทเขาอะไรอย่างนี้เพื่อแบบดูแลร่างกายอะไรอย่างนี้

ผู้ติดเชื้อที่มีชีวิตอยู่มีสี่แสนคน
ซึ่งในจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กลุ่มชายรักชาย
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะฮะในช่วงหกถึงเจ็ดปีที่ผ่านมา
หมายถึงอย่างคุณเนี่ยเหรอที่แบบฮอร์โมนตกอย่างคุณ
ก็เลยไปชอบผู้ชายด้วยกัน ชายรักชาย

จัวแม่นจัวแม่นจัวติดเอกนะคุณนะ
โดยสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะหลังจากการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง
พบว่ามีความเปลี่ยนแปลงในเชิงการป้องกันนะฮะ
โดยมีการเข้ารับการตรวจเลือดเพียงเอ่อเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นหนึ่งในสาม

เอาแล้วพูดต่อเลยค่ะคุณพี่
เขาบอกว่าเออนี่ผมอ่านไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับซิฟิลิส
คือเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะเล่าให้ฟังว่า
โลกมันทางเกี่ยว กับ ข่าว นี้มันคืออย่างนี้
ข่าวนี้คุณผู้ชมมันเป็นข่าวของมดดำ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่มดดำมาสลับให้ผมผมไม่ได้เตรียมมา
คือจริงแล้วมันมีการตรวจขึ้นมา
ปรากฏว่าหนึ่งอย่ามายุ่งกับสคริปต์ฉัน

อัตราการใช้ถุงยางอนามัยครั้งสุดท้ายในรอบหกเดือนเนี่ย

แล้วยังไงเล่าไปสิผมจะฟัง
แล้วฉันจะเล่าไงไม่มีสคริปต์แล้วฉันจะเล่ายังไง
สิ่งที่เขาเจอเพิ่มขึ้นที่ยังพบอยู่คือนี่ไงคะ
กามโรคซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันติดก็ติดจากติดจากการมีเพศสัมพันธ์
ซึ่งตอนนี้มันน่าตกใจคือคนที่ติดต่อคืออยู่ในอายุที่แบบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี

ต้องระวังเขากลัวเสียสถาบันครอบครัวเขาอีก
เดี๋ยวก็มางอนฉันอีก อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวหนูจัดการให้
สถาบันครอบครัวอีกไปถามเขาเป็นหนองนงหนองนายฉันลืม

เคยเป็น เหรอ ก็นั่นแหละคือเขากำลังจะบอกว่าณณช่วงนี้เนี่ย
คือมันน่าตกใจที่เด็กเนี่ยมีคนมา
เด็กมากนะสิบห้าถึงยี่สิบแต่มีโอกาสติดโรคแบบนี้ได้อะ
มดดำเป็นตั้งแต่สิบสามสิบสี่ จริง

คือแสดงว่าเด็กทุกวันนี้

เด็กอะตั้งแต่สิบเนี่ยดูดิพี่คิดดูสิบห้าถึงยี่สิบ

สิบสามป่ะถ้าหนูจำไม่ผิดที่หนูเคยได้ยิน สิบขวบถึงเก้าขวบ
สิบขวบแล้วเหรอคะ เก้าขวบสิบขวบค่ะที่มีอะไร

พ่อเลี้ยงข่มขืนลูกตัวเอง

แล้วก็มีกรณีที่ว่าแบบบางทีแบบเด็กอยู่ในบ้านเดียวกับพ่อแม่

แล้วลูกก็จำมาทำอะไรอย่างนี้

จากการเพิ่มขึ้นของการติดเชื้ออย่างเห็นได้ชัดถูกต้องไหมฮะจากเดิมเนี่ย
ขอบอกว่าโลกนี้มันค่อนข้างจะลดต่ำลงไปเยอะแล้ว
แต่วันนี้มันเพิ่มขึ้นมาแบบหูอย่างเห็นได้ชัด
คุณหมอบอกในกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะ

นั่นก็จะทำให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อนะฮะ
ถูกต้องไหม คุณก็ต้องสอนตัวเองหน่อย สำหรับ ถูก สอนทำไม ผมก็เคยทำ
งั้นอืมลืมลืมมีครอบครัวมีลูกแล้ว

สำหรับฉันคุณใช้ถุงยางบ้างคุณมดดำผมจะ บอกให้
คุณไม่ค่อยใช้ถุงยางผมรู้มีคนบอกมา

สวดมนต์อะไร

ฉันเป็นคนสร้างวัดฉันเป็นคนสวดมนต์

ไม่แต่ในนี้เขาบอกว่าจริงเนี่ยไอ้
เรื่องของการรักษาปัจจุบันหลายคนกลัวค่ะ
เวลาที่ตัวเองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอาการอะไรแบบนี้

มันอาย มันอายทุกคนจริงๆแต่ต้องระวังนะคะเพราะไม่งั้นคุณปล่อย
ทิ้งไว้ไปหาคุณหมอระยะสองระยะสามทีนี้ มันจะมีอาการใช่ไหม

มันมีโอกาสที่จะมีโอกาสผมร่วงมีอาการที่ผิวหนัง
ซึ่งถ้าหากร้ายแรงมากจะเกิดโรคที่หลอดเลือดหายใจ

แต่เอาตรงนะแต่ไม่พบอาการรุนแรงในประเทศไทย
ทั้งที่ผู้ที่มีเชื้อแฝง
ยังทำให้มีการติดต่อจากคนสู่คน
ใช่คือบางทีอาจจะเป็นอยู่

และ แม้กระทั่ง เด็ก ที่ท้องขึ้นมาแล้วอาจจะติดไปอีกด้วย ถึงเด็กแรก เกิด อืม

มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะก่อนปิดเบรกนี้นะครับ
ตอนนี้นะฮะช้างศึกของไทยเนี่ยนะฮะทีมชาติไทยกลับมาทวงบัลลังก์
อันดับหนึ่งของอาเซียนอย่างเป็นทาง

แล้วก็พุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลกด้วย
ขอโทษนะหนึ่งร้อยสามสิบสามของโลก

อย่างน้อยก็เป็นแบบว่า

นี่เบอร์หนึ่งของอาเซียนนะในรอบสองปีไม่เคยเกิดแบบนี้

เมื่อก่อนอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของโลก

มีแต้มสะสมสองร้อยสองคะแนนนะครับ

ขึ้นมามี สองร้อยสิบสาม คะแนนนะครับ
อยู่ในหนึ่งร้อยสามสิบสามแล้ว เออ อืม

อีรานมีถึงหกร้อยห้าสิบสามคะแนน
เป็นอันดับที่สี่สิบห้าของโลก

เกาหลีใต้นี่ก็เป็นอันดับที่ห้าสิบเอ็ดของโลกฮะ

เกาหลีใต้นี่ถ้าสมมุติแข่งแพ้ไปเนี่ย

ก็มี หกร้อยเจ็ด คะแนนอยู่ในอันดับ ห้าสิบสาม ของโลกนะครับ
อันดับสี่ออสเตรเลียห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ
แล้วก็มีสหรัฐอารับเอมิเรสนะครับ

ขณะที่ห้าอันดับแรกของโลก

ยังคงเป็นปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยี่ยม
มีคะแนนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน

ส่วนอาเจนติน่าเนี่ยจากเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่อันดับสาม
ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับสองมีกี่คะแนน?
คะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนน สเปน
สเปนเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่อันดับหกแต่ขยับมาหลายขั้นจริง
ขึ้นไปที่อันดับสาม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คะแนน

คุณอ่านสคริปต์เก่งๆนะฮะ อ๋อนะฮะ ผมอ่านตามคุณไง

เยอรมนีเนี่ยร่วงจากอันดับสองมาอยู่อันดับสี่

และอันดับห้าเนี่ยยังเป็นของชิลีครับ
อังกฤษล่ะอังกฤษผมชอบอังกฤษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก

โอเคนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เอามาบอกกัน
ประเทศไทยเรายังทิ้งอีกเยอะ
เยอะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราค่อยๆขยับเราค่อยๆขยับไปเราค่อยๆขยับ
ช่วงหน้า กล้องปิยะรับเป็นคนสองบุคลิก

เดี๋ยวคือปกติไม่ได้เป็นแบบนั้นเหรอ?
ไม่ใช่ไม่รู้ไง คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่านางย้ำคิดย้ำทำขนาด
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้านะครับ